วันนี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นวันแรกที่มีการเริ่มมาตรการ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการประชุมคอรมอลแล้วก็มีมติออกมา
ย้ำนะคะไม่ปิดเมืองไม่ปิดประเทศไม่ได้ปิดกรุงเทพ
คือไม่ได้ชัดดาวน์ไม่ได้ปิดเมืองไม่ได้ปิดประเทศนะ
ถือว่าเป็นแค่มาตรการลดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ก็มีมาตรการทั้งการเดินทางมาตรการปิดมาตรการงด

ใช่สำหรับมาตรการเรื่องของการปิดเนี่ยนะคะคือมีปิด สิบสี่ วัน
ก็คือตั้งแต่วันนี้ สิบแปด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ใช่ครับ
ในกลุ่มนี้ก็จะมีพวกมหาวิทยาลัยโรงเรียน
โรงเรียนนานาชาติสถาบันกวดวิชาผับสถานบันเทิงสถานบริการ

ส่วนปิดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ก็จะมีพวกสนามมวยสนามกีฬาสนามม้า
ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เมื่อคืนค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็เลยไปสำรวจ
ที่สถานบันเทิงต่างในกรุงเทพมหานคร
หลายแห่งนี่ก็เริ่มทยอยปิดชั่วคราว

เพราะว่ามาตรการจะต้องเริ่มวันนี้

ใช่ค่ะซึ่งเจ้าของสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แถวห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยก็บอกว่า
หลังจากที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ทางร้านเองก็ฉีดยาฆ่าเชื้อมาตลอด
แล้วก็มีมาตรการต่างในการป้องกัน
เจลแอลกอฮอล์เอยวัดอุณหภูมิลูกค้าก่อนจะเข้า
มารู้ว่ามีผู้ที่ไปเที่ยวสถานบันเทิง
แล้วติดเชื้อทีนี้ค่ะ
ร้านนี้เขาก็เลยตัดสินใจปิดร้านเลย
เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อ

จริงมันสูญเสียรายได้เป็นหลักหลายแสนเลยค่ะ
แต่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องยอม
ซึ่งตอนนี้ทางร้านเองเขาก็ยังมีภาระค่าใช้จ่ายอีกเยอะ
เลยอยากให้รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการด้วยนะคะ
จริงเราก็ต้องยอมเพื่อตัวเราเองนะครับ
ตัวเราเองคนข้างเรา คนต่อไปอะไรอย่างนี้

คือมันหายคือปิดร้านเนี่ย ทุกอย่างไม่ปิด

ค่าเช่าไม่หยุดภาษีไม่หยุด ค่าไฟไม่หยุดค่าน้ำไม่หยุด
มันเดินหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่หยุดเรา

ผู้ประกอบการคุณทะเบียนแบบไหนอะไรยังไง

ออกมาเลยว่าประชาชนทุกคนที่มีบัตรประชาชนเยียวยาเท่านี้ต่อ สิบห้า วันต่อ สามสิบ วัน ต่อเหตุการณ์นี้ก็ยังดี คุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่สถานบันเทิงเราก็ไปสำรวจทั้ง
ร้านนวดร้านนวดแผนโบราณอาบอบนวด
เขาก็เตรียมที่จะปิดให้บริการชั่วคราวเหมือนกัน
อย่างโรงภาพยนตร์ต่างในกรุงเทพมหานคร

จะใช้ช่วงเวลานี้สิบสี่วัน
ทำความสะอาดฆ่าเชื้อครั้งใหญ่เลย
เพราะว่าตอนก่อนที่จะมีมติคอรมอออกมา
โรงภาพยนตร์เขาให้ใช้ลักษณะนั่งเว้นที่ห่างกันเว้นแถวแล้ว